ตอนนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ที่ชาปนสถานชั่วคราวเมนลอยรูปนกหัสดีลิง
หลังเสร็จสิ้นในช่วงของพิธีการ

ก่อนจะถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เป็นเริกถวายเพลิงจริงสรีระสังขาร
พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะติดตามการรายงานจากคุณยุธยาตุ้มมีนะคะรายงานสดมาจากชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระ
อีสานจังหวัดขอนแก่นค่ะ แม้ว่าพิธีการสำคัญในช่วงค่ำที่ผ่านมาจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังเต็มไปด้วยประชาชน

ที่ยังรอร่วมในพิธีเผาจริงสิริระสังขาร
พระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณนะครับ
ซึ่งจะมีขึ้นในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งที่จะเคลียร์พื้นที่
โดยรอบเมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับ
เพื่อที่จะทำการเผาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
ซึ่งจะต้องเคลียร์ประชาชนออกห่างจากบริเวณนี้
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ

จำนวนนับล้านดอกนะครับซึ่งประชาชนทุกคน
ได้มาร่วมกันวางดอกไม้จันทร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ทั้งที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็จะรวบรวมแล้วก็ขนขึ้นไป แล้วก็จะนำไปเทินกันไว้โดยรอบนกหัสดีลิงนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเพิ่งจะขนแล้วเสร็จโดยประชาชนจิตอาสาต้องช่วยกันจำนวนมากนะครับ
เป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้เจ้าที่ก็ต้องเร่งนำอุปกรณ์บางส่วนที่จะไม่ต้องมีการเผาไปด้วยเนี่ย

ย้อนไปดูพิธีการสำคัญ สาม พิธีการที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา
นางเทียมเจ้านางศรีดารุ่นที่หกนะครับหรือว่านางเมธินีหวานอารมณ์ซึ่งเป็นชาวเมืองอุบลราชธานี
ได้จัดทัพไปร่วมพิธีฆ่านกหัสดีลิงในงานพระราชทานเพลิงศพพระเทพวิทยาคม
ครั้งนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ของไทยเหมือนกัน
จึงเกิดการต่อสู้แย่งชิงศพนั่นเองครับ
โดยทหารเอกที่ติดตามนางศรีดานะครับจะทำการเดินวนขวารอบตัวนกสามรอบ
จากนั้นทำการล่อนกก่อนชี้เป้าให้นางศรีดายิงสอนเข้ากลางอก
หลังจากนั้นทหารเอกจะเข้าดึงสอนแล้วก็แทงซ้ำด้วยหอกดาบ
จนนกตายมีเลือดออกมานะครับแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นผลไม้ก็ถือเป็นอันเสร็จพิธีครับ
หลังจากนั้นคณะนางศรีดาและก็เหล่าทหารนะครับจะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาทันทีโดยไม่แวะพักที่ใด
แล้วก็จะทำการฉลองชัยชนะให้กับนางศรีดาแล้วก็เหล่าบริวารที่ร่วมกันฆ่านกหัสดีลิงในวันพรุ่งนี้
สำหรับพิธีกรรมฆ่านกหัสดีลิงนั้นเป็นพิธีกรรมมีความเชื่อนะครับเมื่อมีเจ้านายหรือว่าพระผู้มีสมณศักดิ์ชั้นสูงมรณภาพ
ให้ทำเมนรูปนกหัสดีลิงประกอบหอแก้วแล้วก็เชิญศพขึ้นตั้ง
แล้วก็เผาทั้งศพทั้งนกไปพร้อมกันนะครับ
จนกลายเป็นธรรมเนียมทำสืบทอดกันมาหลายร้อยปีถึงทุกวันนี้
และนี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเป็นพิธีสำคัญที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น
ก็คือพิธีฆ่านกหัสดีลิงนั่นเองนะครับ
เมื่อพิธีฆ่านกหัสดีลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นจำนวน เก้าสิบเก้า คน
ก็ได้ฟ้อนส่งสการด้วยท่วงท่าฟ้อนแบบอีสานที่สวยงามอ่อนช้อยอย่างภาพที่เห็นนี้นะครับ
ก็จะเป็นการฟ้อนประกอบบทเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่จากคำสอนของหลวงพ่อคูณ
ถอดออกมาจากพินัยกรรมเป็นธรรมนองเพลงโคราชนะครับ
ซึ่งทำนองเพลงโคราชนี้หลวงพระคูณเป็นที่ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ
เมื่อครั้งยังเป็นคารวาสอยู่นะครับ หลวงพ่อคูณใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักเพลงโคราชด้วย
แม้ว่าดนตรีแล้วก็ทุ่งท่าจะดูเศร้า แต่ก็แฝงไปด้วยคำสอนของหลวงพ่อคูณให้ได้นำไปปฏิบัติด้วยนะครับ
ก็เป็นการแสดงที่ออกจากใจเพื่อส่งสการแสดงความอาลัยต่อหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ
หลังจากฟ้อนส่งสการนะครับก็จะมีพิธีขอขมาสรีระสังขารหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้าย
โดยครูธรรมยอดแก้วนะครับเป็นเจ้าพิธีมีบุคลากรและก็นักศึกษาศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ
ได้แก่นักศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ แล้วก็คณะเภสัชศาสตร์
ร่วมกันทำพิธีขอขมาหลวงพระคุณปริสุทธโธเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะมีพิธีถวายเพลิงจริงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาที่จะถึงนี้นะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นทั้งสามพิธีนะครับเจ้าหน้าที่ก็กันประชาชนออกจากพื้นที่เพื่อที่จะเก็บสิ่งของต่าง
ซึ่งตอนนี้ก็ได้นำดอกไม้จันทร์มาวางเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
นอกจากนี้มาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับ

สำหรับประชาชนที่จะอยู่รอชมจนเสร็จสิ้นพิธี
ก็สามารถอยู่ได้แต่ว่าจะต้องอยู่ห่างจากจุดนี้พอสมควร

รายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณยุธยาตุ้มมีด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะกลับมาติดตามการรายงานสดได้อีกครั้ง
ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีสำหรับพิธีถวายเพลิงจริงนะคะ